คุณป้าแกเนี่ยป่วยติดเตียงมาสี่ปีแล้ว
คือตั้งแต่อกลงไปเนี่ยทำอะไรไม่ได้เลย

ทุกวันนี้ไลฟ์ขายพวกพวงกุญแจมือสองอะค่ะ

จะเอาพวงกุญแจมือสองมาให้ป้า

ป้าเอาเงินเก็บห้าหมื่นกว่าบาทให้เขาไป
ลงทุนไป สุดท้ายเงินหายพวงกุญแจที่จะเอามาขายก็ไม่ได้ โอ้โห
ทำกับคนป่วยติดเตียงแบบนี้
แล้วไปดูคุณป้าหน่อยละกันคุณผู้ชม
คุณป้าเนี่ยคือคุณป้าจำเรินทูบสุวรรณค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊กเลยระบาย
แล้วก็นี่เห็นไหมป้าพิมพ์ยาวแล้วนะป้าอยากได้ความช่วยเหลือ
อยากได้ตังค์ที่โดนโกงกลับคืนมา
แล้วก็จะตามตัวผู้ชายเนี่ยเสื้อแขนยาวน้ำเงินน้ำเงินเนี่ยนะ

ไม่คิดว่าจะมีคนทำกับป้าแบบนี้
ป้าเนี่ยป่วยติดเตียงพิการติดเตียงขายของประทังชีวิต
แล้วจู่เนี่ยยังมาทำแบบนี้กับป้าอีก

คุณป้าจำเรินอยู่ที่สิงห์บุรีค่ะ

ดังนั้นตั้งแต่อกลงมาจนถึงปลายเท้าป้าขยับไม่ได้ต้องนอนอยู่บนเตียง
แล้วก็มีตุ๊กตารายรอบอยู่
ทีนี้ป้าบอกว่าเมื่อก่อนตอนที่ป้ายังเดินเหินได้
ป้าก็ทำอาชีพปลาโป่งแล้วก็ขายขนมถ้วย
ทีนี้พอป้าป่วยเนี่ยป้าไม่ท้อค่ะ เห็นไหม
พวงกุญแจตุ๊กตาเหล่านี้ป้าเอามาไลฟ์ขาย
เพราะว่าป้าเนี่ยต้องเลี้ยงดูตัวเองแล้วก็มีลูกอีกสองคน
สามีป้าไปไหนอะคะป้าบอกว่าป้าเลิกกับสามีแล้ว
มีน้องน้องสาวป้าคอยดูแลเรื่องอาหารการกิน
แล้วเวลามีคนซื้อสินค้าเห็นไหมเขาเอาขาตั้งมือถืออะ
หนีบเอาไว้กับเตียงเลยแล้วก็ไลฟ์ขาย
ขายตั้งแต่สิบบาทก็มีไปจนถึงพวงละ
สองร้อย นี่ขายได้ล็อตเดียวเองนะได้ตังค์มา สี่พัน กว่าบาท เออ
แต่ป้าบอกว่าป้ารู้จักกับเอกเอกเนี่ยเขาขายตุ๊กตามือสองเหมือนกัน
ทีนี้ป้าก็ไปรวมเงินเก็บมาเลย ห้าหมื่นหกพันแปดร้อย กว่าบาทอะ
จ่ายตังค์ให้กับเอกไปหวังว่าเอกจะส่งตุ๊กตามือสองมาให้ป้า
ป้าจะได้เอามาไลฟ์ขายปรากฏว่าตุ๊กตาก็ไม่ได้
เงินก็ไม่คืนทีนี้ทำยังไงอะ ถามเอกไปแล้ว
เอกก็อ้างเหตุผลแบบโอ้โหบ่ายเบี่ยงมาตลอดเลย
แต่โอนตังมาคืนป้าเนี่ยสองหมื่นแปดนะ
ยังขาดอีกสามหมื่นสามแล้วมีการหลอกขายปลากรอบให้ป้าอีกสองร้อยสี่สิบ
คิดดูสิป้าบอกว่าป้าอยากไปแจ้งความ
แต่ว่าสภาพร่างกายป้าไม่เอื้ออำนวยเลย

ป้าก็ไลฟ์ขายของพอได้มั่งป้าก็เอาโอนไปให้เขาอีกทยอยโอน
ทยอยโอน จนครบ ครบที่ ที่คาดยอดตุ๊กตา
ตอนนี้ป้าก็เลยบอกว่าอ้าวแล้วหนูจะมาส่งให้ป้าวันไหนงานน่ะ
ทีนี้เขาก็ผัดไม่ยอมมาส่งป้าสักทีผัด
แล้ววันนั้นเขาส่งรูปรถมา ว่าเขากำลังปลามาหาป้า
ป้าก็รอเขาจนมืดจนข้ามดึกก็ไม่มา
ก็หายไปพร้อมกับเงินค่าตุ๊กตาแล้วก็เงินค่าของกินไปเลย
ให้ตามตัวเขามาแล้วก็เอาเงินมาคืนเรา
เงินที่ที่เขาเนี่ย ที่ยังไม่ได้คืนเราเนี่ยสามหมื่นสี่เนี่ย
จะให้เขามาเอาเงินมาคืนเราเพราะเราก็เดือดร้อน
เนี่ยคุณผู้ชมไม่ใช่แค่คุณป้าคนเดียวที่โดนหลอกนะ
เห็นบอกว่าโดนอีกเป็นสิบมูลค่าความเสียหายนี่เยอะมากคุณผู้ชม
สี่ล้านสองแสนกว่าบาทแล้วอะ